ไปดูเรื่องของการร้องเรียนกรกตกันหน่อยดีไหมคะ
เชื่อว่าหลายคนรอดูอยู่มีที่ไหนมีปัญหาอะไรอย่างไรบ้าง
ร้องเรียนกันมาไม่หยุดเลยนะคะในโลกออนไลน์
ผู้ว่าพังงาค่ะแจ้งเหตุกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
ขีดค่าผู้สมัครพักไทยรักษาชาติในบัตรเลือกตั้ง
นายสิริพัฒน์พัทธกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะคะ
ในฐานะประธานกรกตเขตจังหวัดพังงาก็ได้ออกมาแถลงว่า
เจ้าหน้าที่หน่วยเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดพังงาเนี่ย
เข้าใจผิดในเรื่องของการขีดค่าผู้สมัครพรรคไทยรักษาชาติ
พรรคเบอร์ห้าคือพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยถูกถอดถอนไปแล้วจากศาลฎีกา
เขาก็เลยมีการไปขีดค่าบัตรขีดค่าชื่อพักเนี่ยในบัตรลงคะแนนเลือกตั้งห้าหน่วยด้วยกัน
โดยการขีดค่าบัตรลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ยเป็นการขีดแบบเดียวกันทั้งห้าหน่วยเลย
ก็เลยแถลงบอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะให้บัตรเลือกตั้งใบใดใบหนึ่งเสีย
ส่วนการร้องเรียนหรือการคัดค้านถ้ามีหลักฐานหรือมีการร้องเรียนเข้ามา
เจ้าหน้าที่บอกว่าพร้อมรับเรื่องร้องเรียนเพื่อให้ความยุติธรรมทุกกรณีนะคะ
แปลว่าบัตรที่มีการถูกขีดค่าในพรรคไทยรักษาชาติและมีคนกาไปจะไม่ใช่บัตรเสียใช่ไหม

ส่วนที่ปราจีนบุรีค่ะนายสมบัติสิทธิมงคลผู้สมัครสสเขตสองปราจีนบุรีพรรคพลังประชารัฐเบอร์สิบมาแจ้งความ
บอกว่าหน่วยเลือกตั้งที่ แปด และ เก้า ตำบลบ้านหอยในอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย

ก็ได้รับแจ้งจากกรกตว่าให้ปิดป้าย

เดี๋ยวตำรวจต้องไปสอบสวนหารายละเอียดนะคะว่า
กรกตคนไหนเป็นคนแจ้งแจ้งเพราะอะไรและปิดได้ยังไง
ส่วนที่โรงพักบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ
นายจิรวุฒิสิงโตทองผู้สมัครพักเพื่อไทยเบอร์สิบสองเขต
นายพินโยตันวิเศษผู้สมัครพักภูมิใจไทยเบอร์เจ็ดเขต
นายพายุเนื่องจำนงผู้สมัครพักประชาธิปัตย์เบอร์สอง
นายสมชายเนื่องจำนงนายสมชายเนื่องจำนง ผู้สมัครพรรคอนาคตใหม่เบอร์สิบ

อดีตกำนันตำบลหนองชากเนี่ยจับตัวนายบอล

และมีการชี้นำผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาบไผ่

ในการจะร่วมมือกันในการจัดตั้งรัฐบาล

ว่าจริงเท็จอย่างไรเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบ
นะเพราะว่าเป็นพักที่ที่เขาบอกว่าเขาไปไหนก็ได้นี่แหละ
ถูกอีกพักนึงเนี่ยที่มีคะแนนเสียงเนี่ยชักชวนแล้ว ใช่